ล่าสุดเรื่องราวของเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตก
ที่ทำให้คุณวิชัยศรีวัฒนประภาประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้
แล้วก็ประธานกลุ่มบริษัทคิงพาวเวอร์นั้นเสียชีวิต
ก็มีการระบุนะครับสาเหตุเบื้องต้นของอุบัติเหตุในครั้งนี้แล้วครับ
ว่าสำนักงานสืบสวนอุบัติเหตุทางอากาศของประเทศอังกฤษ
ที่ทำให้เฮลิคอปเตอร์ของคุณวิชัยนั้นตก
เมื่อวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาว่า
เป็นเพราะระบบควบคุมใบพัดหางเสือนั้นไม่ตอบสนองคำสั่งของนักบิน
โดยเฮลิคอปเตอร์นะครับเริ่มเลี้ยวขวา
ซึ่งเป็นไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามกับคำสั่งไปทางซ้ายของนักบิน
แต่ยังคงต้องรอผลการพิสูจน์เพิ่มเติมนะครับ
เพื่อระบุสาเหตุที่แท้จริงซึ่งทำให้สูญเสียการควบคุมต่อไป
แต่เบื้องต้นนะครับยังไม่พบหลักฐานว่าเกิดจากการรบกวนโดยการขึ้นบินของโดรนครับ